คุณวรพรผมจะเหวี่ยงเบ็ดตกปลานะ
อย่าเข้ามาใกล้ถอยไปไกล

เจ็บหน่อยหนึ่งเด้อ ได้ ได้ไปโรงพยาบาลแล้วนี่ให้หมอออกให้

ผู้ชายคนนี้จะเหวี่ยงเบ็ดตกปลา

เนี่ยครับจังหวะจะ ตวัดไป นะครับเจ็บแทน

ไปข้างหลังไปเกี่ยวหูคุณลุงคนหนึ่งเข้า
แล้วขอโทษเบ็ดทะลุหูเลยนะ

นี่แหละครับโดนเข้าไปแบบนี้

ไปตกปลาที่บึงโขงหลงที่บึงกาฬนะครับ
เป็นเขื่อนบึงโขงหลงเนี่ยนะฮะ
แม่ฝากบอกเลยนะระวังเลยนะระวังเลยนะครับ
เวลา จะเหวี่ยง เบ็ดเนี่ย คือ แกก็จะดูให้ดี ได้ไปโรงพยาบาลแล้วนี่ ให้หมอ ออกให้
แต่คนที่จะเข้า มาดูก็ดูให้ ดีด้วย ลองฟังเสียงแกหน่อยฮะ เจ้าก็น็อกข่อยก็จะเพิ่งเพราะข่อยอยู่บางอย่างนี่กะ
พอดีผมไม่ไม่เห็นข้างหลังใช่ไหมครับ

เหมือนเหมือนแกเดินเข้ามาจะถ่ายวีดีโอแต่แกก็ไม่ได้ตะโกนบอกเนี่ย ก็เลย ครับ
ก็คือแก เข้ามาจากทางด้านหลังเพื่อจะมาถ่ายคลิปเรา ใช่ครับ

แกไม่ได้บอกเราเราก็เลยจังหวะที่เราสะบัดเบ็ด
อยากฝากเตือนอะไรนักตกปลาไหมครับ
เป็นเด็กๆนะครับผมที่อยากจะตกปลา ให้ผู้ปกครองให้ บอกลูกๆด้วย
นะครับว่าระมัดระวังนะครับผม อันตรายครับผมแบบนี้อันตราย ขนาดผมตกผมยังพลาดเลยครับ